ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่กาญจนบุรีหน่อยนะครับ
มีเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นเขาตั้งรางวัลนำจับสองหมื่นบาท
ถ้าใครรู้เบาะแสของคนคนนี้นะฮะเอาแท่งเหล็กเนี่ย
มาแทงรถกระบะเขาจนหม้อน้ำพังเสียหายมาปลาหินใส่กระจกเขาด้วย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

บนถนนแสงชูโตที่ตำบลท่าเรืออำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ เหตุการณ์แรก สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
ตั้งแต่เหตุการณ์แรกเนี่ยคนร้ายเป็นชายปริศนานะฮะ
ตั้งแต่ปีหกสามนู่นนะฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยขับรถมาจอดข้างร้าน
แล้วเอาแท่งเหล็กมาแทงรถกระบะที่จอดอยู่ข้างร้าน
แทงไปสามสี่ทีนี่ฮะแต่นี่หม้อน้ำนี่ ผังทะลุเสียหายเลย
ค่ะแทงเข้าไปนี่นะฮะแล้วก็ขึ้นรถขับออกไปหนีไปนะครับ
จากนั้นผ่านมาเนี่ยมาถึงวันนี้นะฮะยี่สิบเก้าเมษายนหกหกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
กลับมาอีกแล้วนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับแต่งตัวคล้ายพนักงานเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น
ใส่หมวกด้วยนะฮะปิดบังใบหน้าถือก้อนหินมาเดินวนเวียนอยู่หน้าร้าน
แล้วปาก้อนหินเนี่ยใส่ร้าน นี่จังหวะตรงนี้นะฮะนี่ยืนไพ่หลังอยู่เนี่ย
ในมือนี่มีก้อนหินนะครับ แล้วเดี๋ยวดูนะฮะ อ่า ปุ๊บ นึกว่าเล่นเบสบอล
แล้วก็เดินหนีไปกระจกร้านเขาพังเสียหายแตกเสียหายนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของร้านเลยตั้งรางวัลนำจับเอาไว้สองหมื่นบาท ถ้าใครรู้เบาะแสแล้วก็นำไปสู่การตามตัวในคนนี้นะครับ
ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของร้านชื่อคุณสาวลักษณ์นะครับบอกว่าไม่รู้สาเหตุแน่ชัดเหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
แต่อยากให้ตำรวจเนี่ยตามจับตัวให้ได้เพราะว่าที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นผู้หญิงกันหมด
เขาก็กลัวกันนะฮะตอนนี้ไม่มีจิตใจจะทำงานเลย
มีร่องรอยที่ ปัญหาถ้าสันนิษฐานเหรอ ผมว่าน่าจะ ขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจอะไรเงี้ยฮะหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบ จอดรถกีดขวาง
จรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ เออใช่ครับคือคะนองก็มีส่วนค่ะทุกคนเกิดความหวาดกลัวทำงานกันไม่ค่อยได้ หรือคึกคะนอง
อยากจับคนร้ายมาให้ได้ไว
เหตุแรกเนี่ยมันหกสามแล้วมันข้ามช่วงมาหกหก
ผู้ที่ก่อเหตุเขาต้องการอะไรกันแน่

คือทางเจ้าของร้านเขาบอกเขาก็อยากรู้นะ

ว่าถ้าคุณมีปัญหาแบบอึดอัดใจอะไรตรงไหน

ไม่ใช่ว่าเนี่ยฮะอันนี้ครั้งล่าสุดนะฮะยี่สิบเก้าเมษา

เรื่องทำธุรกิจเรื่องจอดรถขวางถนนหรือว่าคนคึกขนอง